ในทีมชลบุรี เอฟ ซี เขาก็มีจัดงานรดน้ำดำหัว ใช่ อะเพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศหน่อย
ทีมชนบุรีเอฟซีนะคะเขาก็ร่วมกระแสวันสงกรานทุกปีนะคะ
ก็ให้นักเตะใส่ชุดลายดอก แล้วก็เล่นปืนฉีดน้ำเนี่ยดูสิ
อันนี้ก็ปะแบบนี้คือมีนักเตะต่างชาติอยู่เยอะเหมือนกันนั้น
ที่เห็นเมื่อสักครู่ก็มีซอมินตูซิทูอองสองผู้เล่นทีมชาติเมียนมาหรือว่าพม่านี่แหละ
แล้วก็นี่ลูเคียนอัลเมด้าดาวยิงชาวบราซิลที่ฟอร์มดีนะ
ย้ายมาจากพัทยายูไนเต็ดถือว่าเป็นตัวหลักของชนบุรีไปแล้ว
คือตอนตอนแรกเนี่ยดูดี มีพิธีรดน้ำดำหัวกับเหล่าสตาฟโค้ชแต่พอไปพี่ภพอ่อนโมเท่านั้นแหละ ครับ
สนิทมากแล้วก็เป็นที่เคารพมากเลยต้องจัดกันแบบนี้ครับ
น้องรักมากตอนแรกก็ใส่ชุดเต็มไปมาเหลือกางเกงสีขาวตัวเดียว
ก็ขาวโพลนกันแบบนี้ครับเป็นบรรยากาศสนุกสนานในแคมป์ของชลบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ไฮไลท์ก็อย่างที่เห็นพิภพอ่อนโม้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี่ขาวโพลน
อยากจะปะแป้งคุณชนะแบบนี้มั่งจังเลย
ถ้าปะในสตูมันจะเละเทะไปกันใหญ่นะน้องพิชชี่อ้าวนี่แหละครับเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับในการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
นี่แต่ละคนโอ้โห รักกันรักกัน ก็สำหรับทีมชลบุรีนะคะก็มีคิวที่จะกลับมาแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดที่แปดของฤดูกาล
เปิดบ้านต้อนรับเชียงใหม่ เอฟ ซี อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ ค่ะ ก็ชลบุรีถือว่าฟอร์มดีนะ ถือว่าตอนนี้เนี่ยก็ถึงแม้ว่ายังอยู่กลางๆตารางนะครับแต่ก็เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น
ชลบุรีอยู่อันดับสิบของตารางนะครับเจ็ดนัดเนี่ยชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามเดี๋ยวต้องดูว่า โดยรวมแล้วตอนนี้เนี่ยจะดึงฟอร์มที่มีโอกาสในการลุ้นติด top ฟง top five ออก มาได้หรือ ไม่นะฮะ อืมอะส่วนอีกทีมนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาก็จัดงานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับที่สนามของเขานะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวานเป็นวันแรกกลับมาได้หรือเปล่านะ ก็คึกคักอย่างที่เห็นนี่แหละครับ คึกคักมากๆนะคะแสงสีเสียงจัดเต็มนอกจากคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรเขาจะเอาเหล่านักเตะขึ้นเวที สร้างความสุขสนานให้กับ อืม
ผู้ที่มาร่วมงานนะคะก็ยังมีศิลปินชื่อดังมากมายไปร่วมงาน
อย่างเมื่อวานนี้วันแรกนะคะก็มีคุณกุ้งสุภาพรกล้องห้วยไร่เป๊กกี้ศรีธัญญา
ก็ไปร่วมงานกันได้นะครับในงานนี้นะครับ
บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนแต่ต้องเล่นอย่างมีสติ
แล้วก็พวกนักลงนักเลงแล้วก็โอ้โหคุณเนวินชิดชอบเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มเลยนะ
ใครไปหาลงหาเรื่องมีเหตุทะเลาะวิวาสแล้วก็โดนดีแน่
สำหรับงานสงการของบุรีรำนะครับยังมีอีกวันหนึ่งก็จะมีศิลปินมาร่วมงานเยอะแยะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลำเพลินวงศกรเต๊ะตระกูลต่อนะครับ
ถ้าพูดชื่ออาจจะงงนะแต่ถ้าพูดชื่อเพลงแล้วนึกออกแน่นอน

ห่อหมกฮวก ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า

ได้แค่นี้แหละครับแล้วก็มีทีโบนแล้วก็มีหนุ่มกะลาแล้วก็คาราบาลนะครับ
บุรีรามตอนนี้ผลงานในไทยลีกก็รั้งอันดับสองนะครับ
แข่งหกนัดมีสิบสองแต้มชนะสามเสมอสามยังไม่แพ้ใครนะครับ
ก็ไปร่วมงานกันอย่างที่คุณเนวินเขาบ้าว่าอย่าเมาเละเทะ
แล้วก็อย่าทะเลาะวิวาสมีขึ้นเวทีมวยให้ชกกันเลยนะ
นั่นแหละเอายังไงซะไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณผู้ชม
อย่าได้เมาแบบขาดสติควรจะต้องไปเล่นให้มีสติกันทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับ